ถ้าพูดถึงแม่ลูกสายหาปาท่องโก๋แม่แพทและน้องเรซซิ่งติดโผแน่นอน
ก็ดูสิคะคุณไปไหนไปกันตลอดแม้ทำไรเรสแจมด้วย
อย่างการช้อปปิ้งเนี่ยโอ๊ยทำบ่อย
แต่ครั้งนี้บอกเลยไม่ธรรมดากับลีลาหยิบไปย่อไป
ไม่รู้จะช็อปเสร็จเมื่อไหร่แต่ดูไปอ้าวสนุกดี
หยิบย่อยืดลีลาการช็อปของแม่ไม่มีสะดุดกระดูกกระเดียวไม่มีครับ
เอาวัยรุ่นสายย่อก็เฟี้ยวแบบนี้ใช่ไหมคะแต่
เจาะแจ๊ริมจอ